หลายคนรู้กันดีว่าข่าวนี้ต้องติดตามเพราะว่าเธอเนี่ยมีการตั้งกรุ๊ปแล้วก็ไลฟ์สดใช่ไหม
ถึงกรณีที่ให้แบบเปิดวาบวิวโชว์อะไรต่างแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือทางปอทเขาก็มีการเรียกเธอเข้าไปครอบพบมาสองรอบแล้ว
ล่าสุดเลยเนี่ยนะคะเธอประสานไปกับปอทบอกว่าวันพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงเช้า
จะเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนโดยพันตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการปอทนะคะ
ท่านก็เปิดเผยว่าการที่คุณครูบูเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ย
ประกาศให้ผู้ใช้แชทสมัครเข้ากลุ่มเพื่อโชว์ภาพวิวสื่อลามกโดยเก็บค่าสมาชิก
เบื้องต้นนะคะพิจารณาแล้วว่าเป็นความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ พรบคอมพิวเตอร์นะคะ
โดยความผิดดังกล่าวมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะเป็นครั้งที่สองแล้วนะที่ทางปอทเนี่ยเรียกเข้าไป
เธอจะเข้าไปพบปอทเพื่อไปชี้แจงนะ
สำหรับเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าเป็นคดีความเรียบร้อย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไปก็มีหมายเรียกแน่นอนนะคะ